เรื่องราวของท่านที่ชอบนวดแผนโบราณนวดไทย
เนี่ยมาให้ติดตามกันอีกแล้ว
มันก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วก็คุยกันได้นั่นแหละ
อาจจะไม่บ่อยแต่ก็มีให้เห็นอยู่เป็นระยะ
คราวนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอท้องหกเดือนนะ
ไปใช้บริการการนวดแผนโบราณใน
ร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยก็ช็อกไปเลย
ต้องปั๊มหัวใจแล้วพาส่งโรงพยาบาล
พ่อบอกว่าไม่มีใครรับผิดชอบ

บอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีนะ

นะครับอาชีพก็คือเป็นพริตตี้พนักงานประชาสัมพันธ์นะครับ ลูกสาวก็มีลูกชายอายุหกขวบอยู่หนึ่งคน
ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองได้ประมาณหกเดือน
เมื่อสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ ลูกสาวนะครับที่ชื่อว่านางสาว วิราวัล
ได้เดินทางไปใช้บริการของร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
ในห้างสรรพสินค้าที่ตัวเมืองเชียงใหม่เนื่องจากว่าเมื่อยตัว เมื่อยตัว
ก็เลยเข้าไปใช้บริการ แล้วกำลังนวดอยู่เนี่ยอยู่ดีก็เกิดอาการ ช็อก
มีอาการชักด้วยแล้วก็หมดสติไป ทางร้านเนี่ยบอกว่าได้ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้ว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล มหาราชนครเชียงใหม่
ปรากฏว่าอาการหนักเลยนะครับ พ่อบอกว่าแพทย์ที่รักษาอาการของลูก
บอกว่าลูกสาวมีอาการริ่มเลือดไปอุดตันหัวใจ ปอดแล้วก็สมอง
ทำให้ทารกในคันเสียชีวิต
และลูกสาวอาการยังโคม่านะครับคือสิบเอ็ดมกราคมในวันเกิดเหตุ

แพทย์ต้องดูดเอาเด็กที่เสียชีวิตในคันของลูกสาวเนี่ยออกมา

แต่ว่าตัวลูกสาวเองก็เซลล์สมองตายทั้งสองซีก
ตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
สอบถามจากแพทย์แพทย์บอกว่าสาเหตุเกิดจาก การนวดที่อาจจะผิดวิธี
พ่อก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพภูพิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหลักฐาน
แต่คดีผ่านมาเกือบเดือนนะตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคม
ลูกสาวอาการยังไม่ดีขึ้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับทางร้านนวด
นวดก็ติดต่อมายังพ่อบอกว่าหากจะมีอะไรที่จะคุยกันเนี่ย
ก็ให้คุยกับทนายของร้านนะค่ะพ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมกับครอบครัว
ก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนอืมพ่อของหญิงสาวคนนี้ชื่อว่า
นายบุญมีเกรดเกษีอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวกำแพงเพชรนะฮะ
แต่ว่าทีนี้เขาต้องไปทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกคนเดียวของเขานะวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
อยู่กับพี่สาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ให้พี่ช่วยดูแลมาตั้งแต่เด็กนะครับ
นายบุญมีบอกว่าได้แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพภูพิงรัชนิเวศ
แต่เรื่องเงียบหายไปตำรวจบอกให้ญาติไปตกลงกับร้านนวด
แต่ว่าไม่สามารถตกลงกันได้มีการบ่ายเบี่ยง
แต่ทางครอบครัวมีหลักฐานว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านนวด
อยากให้ทางร้านออกมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัวลูกสาวเองก็มีภาระต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยห้าขวบ
สามีตอนนี้สามีของลูกสาวนะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
แล้วก็ไม่รู้ตามที่คำบอกเล่าเขามานะ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นที่นั่นแล้วเขาปั๊มขึ้นมา มีพยาบาลคนหนึ่งปั๊มขึ้นมาแล้วก็โทรเรียกรถโรงพยาบาลมาหรืออะไรนี่แหละ ไอ้คร่าวๆนะแล้วก็ไปไปทางพยาบาลเขาบอกรายงานมาว่าที่ที่สวนดอกนะเขาบอกน้องหัวใจหยุดเต้นบนรถอีกครั้ง
แล้วปั๊มขึ้นแล้วไปหยุดเต้นที่สวนดอกอีกครั้งแล้วก็ปั๊มขึ้นมา
หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากริ่มเลือดอุดตันทางปอดและสมอง
แต่เรื่องที่เขาบอกว่าน้องเขามีโรคประจำตัวไหมเขาก็ไม่มี
แต่เขาไม่ยอมคุยอย่างนั้นเขาก็วางสายไปเฉยเลย
เขาบอกเขาว่าเหมือนเขาอ้างว่าเด็กคนนี้เป็นที่อื่น
แต่ว่าผ้าทำผมผ้าทำนวดขาก็ ติดมากับโรงพยาบาล
คือนี่ชักแล้วก็ช็อกในร้านเลย

แต่ไม่มีภาพเหตุการณ์ช่วงเวลานั้นแค่นั้นเองนะครับ
เมื่อปีที่แล้วพฤศจิกายนเนี่ย
ก็เคยมีภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไปร้านนวดที่ชนบุรี
วดคลายเส้นแล้วก็แบบช็อกไปเลยอะใช่ต้องปั๊มหัวใจตอนนั้นนะครับ

พันธุ์ตำรวจโทอเนกชัยวงศ์รองภูมิกับการ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพภูพิงรัชนิเวศ
บอกว่าตอนนี้ได้เรียกพนักงานสอบสวนมาสอบถามเรื่องคดีแล้วนะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนนั้นบอกว่า
วันเกิดเหตุได้ลงพื้นที่ไปสอบสวนในที่เกิดเหตุแล้ว
ก็เลยเดินทางไปสอบสวนพนักงานที่ร้านนวด
ทำให้ทราบว่าผู้ป่วยนั้นเดินทางมานวดฝ่าเท้าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นก็จะไปนวดตัวต่อ
ปรากฏว่าช่วงนั้นได้เป็นลมหมดสติไป
แล้วก็มีอาการชักทางร้านก็เรียกรถพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าผู้ป่วยที่ตั้งคันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ได้มาใช้บริการนวดที่ร้าน แต่ไม่ได้แจ้งให้ทางร้านทราบว่ากำลังตั้งคันอยู่
ปกติถ้าคนตั้งคันหรือว่ามีอาการบาดเจ็บห้ามนวด
ทางร้านต้องไม่นวดให้นะต้องต้องถามก่อนทางร้านต้องถาม
คือต้องแจ้งเขาว่าเรามีอาการแบบไหนอะไรยังไงด้วยใช่ไหม
แต่อันนี้คือทางร้านเขาอ้างนะ

ว่าเขาไม่รู้ว่าเพราะว่าคนที่มานวดไม่ได้บอกเขานี่ว่าตั้งท้องอยู่ประมาณห้าหกเดือน
เขาก็นวดไปพอนวดฝาเท้าเสร็จชั่วโมงนึงจะไปนวดตัวต่อ
ระหว่างนี้เป็นลมหมดสติแล้วก็ชัก
เขาก็เลยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

พนักงานสอบสวนบอกว่าสอบปากคำพนักงานนวดไปแล้วแล้วก็เจ้าของร้านด้วย
ขั้นตอนต่อไปคือจะเรียกทางญาติของผู้ป่วยนะกับเจ้าของร้านมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง

อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าคุณหมอบอกกับพ่อว่าสาเหตุก็คือริ่มเลือดไปอุดตันหัวใจปอดและสมอง
แล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีผู้ชายคนนึงเข้าร้านนวดที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจเหมือนกัน
สาเหตุคล้ายกันเลยนะคะสาเหตุครั้งนั้นเนี่ยก็คือริ่มเลือดหลุดไปอุดตันคั่วปอดทั้งสองข้างทำให้หายใจไม่ออกคือริ่มเลือดหลุดเข้าไป
แต่ครั้งนั้นเหมือนกับผู้ชายคนนั้นเขาบาดเจ็บอยู่แล้วก็มีริ่มเลือดอยู่

แล้วริ่มเลือดเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้